มีพี่น้องคู่หนึ่งคนพี่เนี่ยอายุสิบแปดค่ะ

ไปสวนกับแก๊งเด็กช่างที่ขี่สวนกันมา

กรุงเทพนะคะหนองจอกค่ะ
นี่กู้ชีพกำลังพยายามปั๊มหัวใจ
ช่วยชีวิตน้องผู้ชายวัยสิบแปดปีค่ะ
น้องมีบาดแผลถูกยิงเข้าที่ขมับ
หางคิ้วขวาอาการสาหัสนะคะ
สุดท้ายถึงแม้จะปั๊มหัวใจก็ดี
รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลก็ดี
น้องเสียชีวิตระหว่างทางค่ะ
มีภาพที่ชาวบ้านถ่ายเอาไว้ได้ตรงจุดเกิดเหตุด้วยนะคะ
เป็นปากซอยเรียบวารีสี่สิบห้าเขตหนองจอกกรุงเทพ
เป็นภาพตอนที่น้องโดนยิงแล้วก็นอนจมกองเลือดอยู่อะค่ะ

เบื้องต้น
น้องที่เสียชีวิตเนี่ยมากับน้องชายวัยสิบหกปี

พี่ชายเป็นคนขี่น้องชายเป็นคนซ้อน
ไปเจอวัยรุ่นสองคนขี่มอเตอร์ไซค์สวนมาทางถนนอีกฝั่งหนึ่ง
แล้วก็โดนชักปืนยิงใส่แบบไม่รู้อีโนอีเหน่อะไรเลยค่ะ
เพราะอีกฝ่ายเข้าใจผิดว่าเป็นเด็กช่าง
เพราะว่าน้องคนตายแต่งตัวคล้ายเด็กช่างอะค่ะ
ทีมข่าวเราลงพื้นที่นะคะไล่ดูภาพกล้องวงจรปิด
ได้หลักฐานเป็นภาพวงจรปิดตอนหกโมงสิบเก้านาทีนี่ค่ะ
เป็นผู้ก่อเหตุขี่มอเตอร์ไซค์ไป เป็นยามาฮ่าเอ็นแม็กซ์นะคะ
ซ้อนกันมาสองคนขี่ไล่ตามผู้ตายไปค่ะ
จากนั้นวงจรปิดอีกตัวเป็นมุมฝั่งตรงข้ามจะเห็นเป็นผู้ก่อเหตุขี่รถผ่าน
ไปอย่างรวดเร็วเลย อันนี้ตอนขี่ไล่ตาม น้องที่ถูกยิงเสียชีวิตนะคะ
วงจรปิดอีกตัวนึงค่ะเห็นจังหวะนาทียิงอะ
มันแป๊บเดียวเองจริงจริงอะค่ะเขาขี่ของเขามาดีดีอะ
เนี่ยขี่สวนมาแล้วก็ควักปืนเห็นเห็นยื่นแขนไปไหม

แต่เหมือนด้วยความเร็วรถรถมันก็เลยยังวิ่งต่อได้ก่อนที่จะไปล้มอะค่ะ
อีกมุมหนึ่งเป็นมุมใกล้ที่เห็นชัด
นี่ค่ะมันยื่นมือเลยเห็นไหมคะ
จังหวะนี้ยื่นมือออกมาแล้วยิงเขาอะ
วงจรปิดอีกตัวหนึ่งซอยเรียบวารีสี่สิบสามนะคะเป็นจังหวะยิงเหมือนกัน
ผู้ตายกำลังขี่รถผ่านแล้วก็โดนยิงเนี่ย
แล้วรถก็จะไปล้มอยู่ข้างหน้าค่ะ
เนี่ยสวนกันแค่ตรงนั้นแล้วระยะห่างอะ
สามเลนถนนนะคะ ยิงเขาเข้าหัวคิ้วตรงขมับเลย
วงจรปิดตัวสุดท้ายซอยเรียบวารีสามสิบสองค่ะ
เป็นจังหวะนาทีรถล้มลงไปนะคะ
จนชาวบ้านเขาตะโกนขอความช่วยเหลือ
ทีมข่าวเราลงพื้นที่นะคะที่ปากซอยเรียบวารีสี่สิบห้าจุดที่น้องถูกยิง
บนพื้นถนนยังมีร่องรอยรถล้มมีคราบเลือด เป็นรอยจางอยู่เลย
ได้คุยกับคนเห็นเหตุการณ์เขาบอกว่าตอนเกิดเหตุเขาได้ยินเสียงรถล้ม

แล้วก็เห็นวัยรุ่นสองคนได้รับบาดเจ็บก็เลยวิ่งออกมาดู
เห็นคนนึงมีเลือดออกที่หัวเยอะมาก
แล้วน้องคนที่ซ้อนมาก็ตะโกนบอก
ช่วยด้วยช่วยพี่ผมด้วยพี่ผมถูกยิง
เขาก็เลยรีบแจ้งกู้ภัยมาช่วยเหลือค่ะ
ชาวบ้านบอกว่าไงรู้ไหมน่าตกใจกว่านี้อีก
แถวนี้เหรอวัยรุ่นยิงกันเป็นประจำเลยอะ

ไหลมาช่วงแรกจนมาถึงตรงตรงแยกเนี้ย
มันก็มาชนขอบแล้วก็จะมีเสียงแต่ด้วย
ทั้งไหลแต่ไปด้วยที่ถึงนู่นเลยครับ

ก็คือคนที่ขี่ก็คือ เลือดไหลที่หัวแล้วครับ

คนซ้อนก็ลุกมาก็สั่นแล้วก็ ร้องว่าพี่โดนยิงพี่โดนยิง

คือบ่อยมากแล้วก็ส่วนมากก็จะหายไป

อยากให้ช่วยกันให้ดูหน่อยหนองจอกนี่คือคดีพวกนี้มันเยอะ อยากให้จับได้แล้วก็เป็นคดีตัวอย่างหน่อยครับ
คุณผู้ชมบางคนคอมเมนต์มานะคะบอกว่า
แม่ก็ดันไปเลือกแต่งตัวคล้ายชุดเด็กช่าง

เขาไม่ผิดนะคะเขามีสิทธิ์จะแต่งอะไรก็ได้

ใส่ชุดเหมือนหรือไม่เหมือนก็ได้นะคะ
คนที่ไม่มีสิทธิ์คือคนที่ยิงเขาค่ะ
มันไม่ใช่ว่าอุ้ยเราแต่งตัวเหมือนแล้วก็เลยโดนยิงเป็นคราวเคราะห์

แล้วชอบไปโทษไปหาว่าอ้าวก็แต่งตัวแบบนั้นแบบนี้

เขาจะใส่เสื้อผ้าแต่งกายแบบไหนอย่างไร

มันอะไรกันนักกันหนาปืนก็หาง่ายเหลือเกิน

ถ้าเห็นใครใส่ชุดแบบนี้แล้วยังไง

ที่ไม่ใช่สถาบันเดียวกับมันแล้วอย่างนี้หรอ?

บางทีเราก็ไม่รู้หรอกบางทีมันเหมือนโดยบังเอิญอะ
เราจะไปรู้ได้ไงว่าเขาใส่แบบไหน
อะ ทีมข่าวเราลงพื้นที่ไปหาครอบครัวผู้ตายนะคะ
เขาก็จัดพิธีศพตามหลักศาสนาอิสลามที่มัศยิตนะคะ
ได้คุยกับน้องชายผู้ตายที่วันนั้นซ้อนมอเตอร์ไซค์ไป
เขาบอกเขาเคยมีปัญหากับเด็กอาชีวะโรงเรียนหนึ่ง
ซึ่งเด็กโรงเรียนนั้นเข้าใจผิดว่าเขาเรียนอยู่สถาบันคู่อริ

เขาจำคนก่อเหตุได้ว่าชื่อดิ้น

แล้วอีกคนนึงที่เป็นมือยิงเนี่ย
ชื่อฟาฮัทหรือว่าสันคนซ้อน
เป็นวัยรุ่นขาใหญ่เคยยิงรถญาติเขามาแล้วด้วย
คุยกับพี่สาวผู้ตายก็บอกน้องชายไม่ได้เรียนหนังสือนะที่อายุสิบแปดอะ
น้องเป็นรายเดอร์แล้วก็ช่วยงานที่บ้านเป็นเด็กดีมากเลย
ไม่เคยมีเรื่องไม่เคยมีปัญหากับใคร
อยากให้คนก่อเหตุออกมามอบตัวเพราะแค่คำขอโทษมันชดใช้อะไรไม่ได้
อยากให้ตำรวจช่วยจับตัวอย่าให้เรื่องเงียบ
เพราะน้องที่ตายไปเนี่ยน้องเป็นคนดีจริง
เมื่อวานเขาไปมาแล้วแต่ว่าไปไม่เจอแบบมันรู้ตัวก่อนนะคะ